วันนี้มีประเด็นร้อนทางการเมืองที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับ
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับบอกว่าจะไปตรวจสอบโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมที่มีปัญหา
แต่ว่ามีการแสดงความไม่พอใจตำรวจในพื้นที่

ถูกไงฮะ แล้วอยู่อยู่ไหน
ใช่ไหมเอาเอาถ่ายคลิปมา คืออย่างนี้นะครับพี่ เนี่ยผมไปมูลที่เขาไผ่ใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะว่า
ไม่คนอื่นแล้วลูกน้องอะไม่มีเลยเหรอ
มีครับเมื่อกี้เขาก็เดินเขาตรวจอยู่สองศูนย์รถสองศูนย์เนี่ยคุณบอกว่าเขาตรวจอยู่ แต่มีเวลามา
นี่เป็นช่วงหนึ่งของคลิปวิวาทะระหว่างนายศิระเจนจาคะ
สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ
และรองผู้กำกับป้องกันและปราบรามสภ.กะรนจังหวัดภูเก็ต
เรื่องไม่จัดกำลังมาดูแลระหว่างการลงพื้นที่
เพื่อตรวจสอบโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมหรู
ในตำบลกรณอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเมื่อวานนี้
กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
ถึงความไม่เหมาะสมในการปฏิบัติต่อข้าราชการ
หลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่บนโลกโซเชียล
วันนี้นายศิระได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นเพียงการสอบถาม

ทั้งที่ก่อนลงพื้นที่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่สพกรณไว้เรียบร้อย
ว่าจะตั้งเวทีชาวบ้านเพื่อรับฟังความเดือดร้อนประมาณ สองร้อย คน
และตัวเองก็เคยถูกขู่ฆ่าในเรื่องนี้มาแล้ว
และเมื่อลงพื้นที่จริงกลับพบว่าไม่มีตำรวจมาดูแล
จึงเป็นที่มาของคลิปดังกล่าว
แต่ตอนนี้ทุกอย่างจบลงเพราะเคลียร์ใจกันไปเรียบร้อย
ยืนยันปกติเป็นคนพูดเสียงดังเพราะหูตึง
ไม่ใช่อาการกลางอย่างที่หลายคนเข้าใจ
ปกติเนี่ยผมไปไหนเนี่ยผมยังไม่มีคนขับรถเลยนะ
ไปถามเพื่อนไปถามคนในพื้นที่ได้ผมขับรถคนเดียว

แล้วผมก็เป็นเสียงดังอย่างนี้ใครก็รู้นะครับ
ในเมื่อผมเป็นสอสอเป็นผู้แทนรัศดร
เรามารักษาผลประโยชน์ของประเทศผืนป่าของประเทศนะครับ

ก็ควรจะให้ความร่วมมือหรือสนับสนุน
กลับไปนั่งกินกาแฟกับเจ้าของคอนโด
ที่มีหมายมีผิดผมถามว่าสมควรไหม

ในฐานะประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐ
แต่ก็จะนัดพูดคุยกับนายศิระด้วย
ตรงนี้มันเหมือนว่าจะเป็นเป้าให้พรรคพลังประชารัฐโดนด้วยไหมคะโอเคว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่การไปทำหน้าที่ไปทำหน้าที่สสแล้วก็เวลาเหมารวมเขาก็เหมา ว่า ค่ะ เขาไม่ได้ อยู่พื้นที่นั้นเนี่ยนะ เขาอยู่คนละพื้นที่
อยู่สสภูเก็ตมาแหละ โดยภาพรวมแล้วมันจะกระทบกับพรรคไหมคะ ไม่หรอกไม่หรอก

ยอมรับเตรียมทำความเข้าใจกับนายศิระ
ถึงการทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนรัศดร

แต่ควรคำนึงถึงการปฏิบัติตัวที่เหมาะสม
ขณะที่สสรุ่นพี่อย่างเก่งการุณโหสกุลพักเพื่อไทย

ตั้งคำถามว่านายศิระเป็นใครทำไมใหญ่โต

ยืนยันจะนำเรื่องนี้ตรวจสอบผ่านสภา
พร้อมเตือนนายศิระด้วยความเป็นห่วงภาพลักษณ์ของผู้แทน
ว่าอย่าทำให้ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นไปทั้งข้อง
ส่วนรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
เชื่อว่าสังคมคงเข้าใจถึงเหตุการณ์นี้
พร้อมชื่นชมและให้กำลังใจการปฏิบัติหน้าที่

ที่ยึดถือตามอุดมคติตำรวจ
ทนต่อความเจ็บใจใช้กริยาวาจาที่สุภาพ
เป็นแบบอย่างการปฏิบัติที่ดีให้กับตำรวจทุกนาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน